มีพระรูปหนึ่งนะครับท่านนอนมรณภาพ
อยู่ในสาราพักผู้โดยสารริมทาง

เหตุเกิดจากคนหลอนยา
คิดว่าพระท่านจะไปขโมยของในบ้านในชุมชน
ทุบหัวท่านสมรณภาพแบบนี้เลยฮะ
ที่เกิดเหตุคือสาราพักริมทางนี่แหละครับคุณผู้ชม

ตะบนบ้านตาดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
พบศพพระวัชกรกองจันทร์อายุห้าสิบสามปี

บริเวณที่พักในสารา
ศีรษะท่านมีเลือดไหลมาที่พื้นแห้งไปแล้ว

จากพบท่อนไม้วางอยู่ข้างกองเลือด
เหตุเกิด ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ

ที่ไปเจอเนี่ยยี่สิบธันวาคมตอนเที่ยง
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเห็นพระรูปดังกล่าวนะครับ
ลงจากรถโดยสารแล้วก็เดินไปตามถนน
สักพักท่านก็มานั่งพักอยู่ในสารา
ตั้งแต่ช่วงเย็นของสิบเก้าขออภัยฮะสิบเก้าธันวาคม
กระทั่งเช้ามีคนมาเจอ

อากาศหนาวอากาศเย็นนะครับครับ

แต่ว่าปรากฏว่าท่านมรณภาพแล้ว
จึงรีบแจ้งตำรวจสพดงเย็นครับ

คุมตัวนายไพรวันจันแดงอายุสามสิบเจ็ดปี

อ๋องนี่บ้านอยู่ตรงกันข้ามกับจุดเกิดเหตุเลย
มาเค้นสอบเค้นเข้าเค้นเข้าเจ้าตัวบอก
ผมทำเองผมหลอนยา
กลัวว่าพระจะไปขโมยของในบ้านดูคิดได้
ใช้ท่อนไม้ฟาดศีรษะพระสามครั้งจนมรณภาพเลยครับ
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบนี่ฮะ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพตรงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็แจ้งข้อหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
รายงานข่าวบอกว่าในอ๋องหันมาพูดแบบไม่สะทกสถานบอก
ตายก่อนก็ได้ไปเกิดก่อนนั่น

ท่านมานอนพักจำวัดอยู่ตรงนี้

คนหลอนยาไปเลยนะคะ